ก็ขอบคุณนะครับที่ผ่านมาก็ทั้งให้โฆษกรัฐบาลได้ชี้แจงขอบคุณไปแล้ว วันนี้ก็เดี๋ยว
จะให้ทำรวบรวมแบบอย่างตัวอย่างที่
ผู้ประกอบการเขาทำของเขาเอง เขาทำอะไรบ้างไม่ว่าจะเรื่องของร้านค้าค้า
ปลีกค้าย่อยต่างๆแล้วแต่ให้เห็นเป็นตัวอย่างแบบอย่างนะทุกคนช่วย
ทำแบบนี้มันก็น่าจะทำให้เกิดความปลอดภัยเกิดความไว้วางใจนะ
เกิดการ ความเชื่อมั่นในการที่จะออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติ
นะครับในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดอยู่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้
แล้วถ้ามันระบาดกลับมาอีกทีเนี่ยมันจะเดือดร้อนมันจะลำบากมากกว่าเดิม

รัฐบาลมีทุกมาตรการออกมาแล้วแต่ถ้าทุกคนไม่ทำไม่ปฏิบัติตาม
ทุกประเทศก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันกับเรา
ตามลำดับของคนเป็นจำนวนมากใช่ไหม อันนี้ก็ต้องดูแลนะ
ผู้ประกอบการทั้งในส่วนของประชาชนโดยทั่วไปนะที่รับผลกระ
อันนี้ถ้าถ้าถ้าจะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะยาวนาน
แค่ไหนไงแต่เราที่สำคัญที่สุดคือทำยังไงเราจะปลอดภัย
ว่าภายในระยะเวลาใกล้นี้เขาไม่ได้มีการเปิดอย่างอื่นเพิ่ม
เติมนะก็ขอให้ดูสถิติทางด้านสาธารณสุขเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะ เห็นว่าแนวทางในการฟื้นฟูนะคะท่านนายกที่บอกว่าจะต้องมีการจ้างงาน ก็เท่ากับเพิ่ม

ถูกไหมล่ะ วันนี้ก็ได้ชดเชยในบางส่วนที่ทำได้ตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ถ้ามันเปิดโรงงานได้เปิดอะไรได้

นั่นคือการฟื้นฟูแล้วถูกไหม
อันนี้การที่จะทำยังไงให้มันเท่าเดิม

ถ้าจะทำให้มันสูงขึ้นมากขึ้น

พัฒนาตรงโน้นไม่ว่าจะสถานที่ท่องเที่ยว
เพื่อให้ทุกคนไว้วางใจมาเที่ยวประเทศไทย
เพราะว่าสุขภาพเราดูแลดีเป็นพิเศษ
การท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพจะมาก่อนไหมจะมาออกมา
เปิดทั้งหมดทุกอันแล้วมันก็ รวนกันไปหมด
ผมยืนยันว่ารัฐบาลจะดูแลทุกคน ให้ให้ดีที่สุด

ใช้เงินอย่างให้เกิดประสิทธิภาพ
นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เชื่อมั่นและฟังรัฐบาลมากแล้วกันนะครับ ท่าน ขาวันที่ สิบเจ็ดเนี่ยวันที่การ ตั้งที่ ปรึกษา การตั้งที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีนี่เข้าสู่โหมดฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วใช่ไหมคะท่านนายก ไม่ใช่หรอกก็ทำตั้งแต่ปัจจุบันอดีตอนาคตอะ ท่านขาวันที่สิบเจ็ดนี่คือเฟสสองเริ่มใช่ไหมคะ วันที่สิบเจ็ด อะไรนะ วันที่สิบเจ็ดเนี้ยค่ะเฟสสองจะเริ่มเดินได้ใช่ ไหมคะขอบคุณ ค่ะ ก็ ก็กะว่าอย่างนั้นแหละจ้ะ กะว่าอย่างนั้น ค่ะ ค่ะขอบพระคุณ